ต่อกันที่เรื่องที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีงูเหลือมขนาดยาวกว่าสามเมตร
โผล่มาจากคอหารในห้องน้ำนะครับ
งับอวัยวะเพศของชายหนุ่มที่ฉะเชิงเศร้าครับ
ค่ะข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างน่าหวาดเสียวนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวนั้นใจค่อนข้างแข็งค่ะ
ต่อสู้กับงูแล้วก็จับงูนั้นมัดไว้ได้
ที่ตัวเองนั้นจะสลบไปเพราะว่าเสียเลือดมากนะคะ
หลังจากนั้นค่ะพันรยาได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เข้ามาช่วยเหลือเอาไว้ได้ค่ะ

นำอุปกรณ์เข้าไปจับงูเหลือมขนาดใหญ่
ภายในห้องน้ำบ้านของนายอัธพรบุญมากช่วย
อายุสามสิบแปดปีค่ะที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
หลังจากที่งูนั้นได้ฉกอวัยวะเพศของนายอัธพร

เพื่อนบ้านนะคะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐ
เพื่อที่จะช่วยเหลือเนื่องจากมีอาการเสียเลือดมากค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ค้อนตอกสกัดฐานคอหาร
เพื่อที่จะยกออกก็พบว่าลำตัวงู
ตั้งแต่ส่วนหัวจนถึงหางมีความยาวมากนะคะ
ส่วนลำตัวของงูยังคงติดอยู่ในคอหาร
จึงช่วยกันยกคอหารออกมาทั้งฐานค่ะ

เพื่อที่จะนำงูเหลือมออกมาได้สำเร็จ
พบว่างูนี่มีความยาวถึงสามเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
ก่อนที่จะนำใส่ถุงเตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
นางสาวสาวิตรีชูยังอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นภรรยาของนายอัธพรเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ

เพื่อที่จะทำธุระส่วนตัวและอาบน้ำไปทำงานต่อ

ร้องขอความช่วยเหลือเสียงดังลั่นบ้านนะคะ
พร้อมสั่งให้รีบหยิบเชือกเข้าไปด้วย
เมื่อวิ่งไปดูในห้องน้ำก็พบว่าสามี
ถูกงูเหลือมฉกที่บริเวณปลายอวัยวะเพศ

โดยทั้งคนแล้วก็ทั้งงูนะคะต่างยื้อสู้กัน
สุดท้ายค่ะสามีนั้นจับหัวงูไว้ได้
แล้วก็ใช้เชือกมัดเอาไว้ผูกติดกับประตู
ก่อนที่จะนำเทปกาวใสนะคะพันปากอีกชั้น
และยังใช้เชือกกล้วยมัดคองูด้วย
ก่อนที่ตนเองนั้นจะเป็นลมหมดสติไปค่ะ
เพื่อนบ้านได้ช่วยกันนำตัวสามีก็คือคุณอธพร
ส่งโรงพยาบาลเพื่อที่จะช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน

เย็บหลายเข็มนะคะแล้วก็ต้องนอนพักรักษาตัว
แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามีอาการติดเชื้อหรือไม่
สำหรับบริเวณดังกล่าวเคยมีงูอาศัยอยู่จำนวนมากค่ะ
หลังจากมีการถมที่ดินเพื่อที่จะสร้างบ้านก็ทำให้งูที่อยู่นั้นลดน้อยลง
คาดว่างูน่าจะเลื้อยเข้าไปทางท่อน้ำทิ้ง ลงบ่อพักแล้วก็เลื้อยขึ้นคอห่านค่ะ
แล้วก็ไปก่อเหตุดังกล่าวนะคะ